แม้ว่ารัฐนิวแฮมเชียร์นั้นจะเป็นเพียงรัฐเล็ก ๆ นะครับ
กลับมีความสำคัญอย่างมากต่อการเมืองอเมริกันนะครับ
เพราะว่าผลคะแนนจะส่งผลโดยเฉพาะทางจิตวิทยา
แล้วก็เงินทุนต่อผู้สมัครที่จะมาเป็นตัวแทนของพัก
เพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีครับ
ซึ่งเอกอัครราชทูตที่ปรึกษาสหรัฐประจำประเทศไทยนะครับ

ด้วยการที่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอิสระไม่สังกัดพักใดเกือบครึ่ง
ก็ทำให้รัฐนี้เป็นรัฐที่ปราบเซียนนะครับ
เพราะว่าผลโพลที่ออกมาก่อนหน้านี้
อาจจะไม่ตรงกับผลคะแนนที่แท้จริง
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
ทันทีที่เข็มนาฬิกาเข้าสู่ช่วงเที่ยงคืน
ชาวอเมริกันในเมืองเล็กชื่อดิชวิลนอช
เป็นคนกลุ่มแรกที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งไพมารีในรัฐนิวแฮมเชียร์
โดยพวกเขาเทคะแนนให้กับนายเบอร์นี่แซนเดอร์

ผู้ว่าการรัฐโอไฮโออย่างจอนคาซิส
ได้คะแนนนำตามมาด้วยนายโดนัลด์ทรัมป์
ก่อนหน้านี้นายโดนัลดทรัมป์กล่าวกับผู้สนับสนุน
ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งที่นิวแฮมเชียว่า
การเลือกตั้งที่นี่จะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่สำหรับสหรัฐ
พร้อมย้ำว่าเขาไม่ต้องการเงินสนับสนุนจากชาวอเมริกัน

คือให้ประชาชนออกไปลงคะแนน
ส่วนนายเท็จครูสคู่แข่งคนสำคัญ
ย้ำถึงความไม่เท่าเทียมด้านรายได้ของคนอเมริกัน
โดยระบุว่าชาวอเมริกันต้องเลือกเขา
เพื่อเข้าไปปฏิรูปเศรษฐกิจให้เป็นไปตามที่ทุกคนหวัง
คอคัสที่ไอโอว่าเมื่อสัปดาห์ก่อน
เท็จครูสมีคะแนนนิยมนำนายโดนัลด์ทรัมป์
ซึ่งสูสีกับนายมาโครูบิโอ
ซึ่งการเลือกตั้งในครั้งนี้ถูกมองว่า
ผู้สมัครที่มีคะแนนเป็นรองจะต้องเร่งทำคะแนน
เพราะหากผลที่รัฐนิวแฮมเชียออกมายังไม่เป็นที่น่าพอใจ

ถอนตัวจากการเป็นตัวแทนพักชิงตำแหน่งผู้นำสาวรัฐ
ส่วน พัก เด โมแครต นายเบอร์นีแซนเดอร If you don't have a lot of money,
ดูเหมือนจะเล็งเห็นถึงความได้เปรียบ
จากนโยบายปฏิรูปสาธารณสุข
ซึ่งเขาก็ยังย้ำว่าไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง
ที่ยังมีชาวอเมริกันจำนวนมหาศาลไม่มีหลักประกันสุขภาพ
ส่วนนางฮิลาลีคลินตันเลือกที่จะนำครอบครัวมาร่วมปราศัยเรียกคะแนน
ซึ่งฮิลาลีก็ยังยกตัวอย่างถึงความสำคัญของนิวแฮมเชียร์
ที่เคยทำให้บิลคลินตันได้รับความสนใจมากขึ้นจากชัยชนะที่นี่

คะแนนของฮิลาลีคลินตันยังคงตามหลังนายเบอร์นี่แซนเดอร์ค่อนข้างมาก
แต่ผลโพลอาจจะไม่ตรงกับผลที่แท้จริง
เพราะในรัฐนิวแฮมเชียมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอิสระ
ที่ไม่สังกัดพักใดมากถึงร้อยละสี่สิบ
และการเลือกตั้งแบบไพมารีที่รัฐนิวแฮมเชียร์
มีความพิเศษที่ให้คนกลุ่มนี้สามารถลงคะแนนได้ด้วย
ทำให้ยากต่อการทำนาย
ในฐานะที่ครอบครัวตั้งรกรากในรัฐนิวแฮมเชียร์
ความสำคัญของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอิสระ

ที่เป็นการเลือกตั้งไพรมารีแห่งแรกของสหรัฐทำให้ผลการเลือกตั้งในรัฐนี้มีความสำคัญต่อผู้สมัครเป็นตัวแทนพรรคชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ทั้งในแง่จิตวิทยาและการตัดสินใจถึงอนาคตทางการเมืองของ
ตัวเอง จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน